ข่าวอยู่บ่อยนะคะว่างูเลื้อยมาหลบอยู่ใต้ท้องรถ
หลบอยู่ตรงเครื่องยนต์บ้างเพราะเครื่องมันจะอุ่น
บหนาวมาพึ่งความร้อนมาพึ่งอะไรอุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ไม่เคยเห็นนะที่งูตัวใหญ่แบบเลื้อยขึ้นมากระจกหน้ารถเลื้อยขึ้นมาถึงบนรถอะ
ถ้าเจอดิฉันก็คงจะกรี๊ดเหมือนผู้หญิงในคลิปนี้แหละค่ะ

ต้องมีสติจริงลองไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ้าว
นุ่งฟะ
โอ้โหเสียงกรี๊ด

กับกระจกหน้ามันก็ใกล้มากไงคุณภาคภูมิ
แล้วกระจกใสมันเห็นแบบมันเกือบจะถึงหน้า

เกือบจะถึงหน้าแล้วเป็นผู้หญิงขับด้วยค่ะ

โอ้ยเนี่ยแล้วก็ขับผ่านโรงแรมแห่งหนึ่ง
ก็เลยจอดเรียกให้รอปภเขาช่วยค่ะ
ที่มันเลื้อยขึ้นตรงนี้น่าจะตรงกับช่วงกล้องหน้ารถพอดี
ก็เลยโพสต์คลิปนี้ในโลกโซเชียลนะคะ
แล้วก็เตือนว่าถ้าเจออะไรแบบนี้นะครับ

จอดริมทางขอความช่วยเหลือนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ก็ขอความช่วยเหลือจากรอปภโรงแรมนะคะ
ก็เจ้าที่รอปภดึงงูเหลือมตัวนี้ออกไปจากรถ
แล้วก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่มารับงูตัวนี้ไปปล่อยต่อไปนะคะ
เนี่ยตอนที่มาถึงตรงนี้เขาก็เข้าซ้ายไปเลยเนี่ย
แล้วรอปภกับชาวบ้านแถวนั้นก็มาช่วยกัน
แต่เขาว่ากันว่าโชคดีนะเจองู

แต่ที่แน่ก็คือทะเบียนรถอะไรอะ

เดี๋ยวโปรดิวเซอร์เราจด จดไว้เรียบร้อย ที่ไหนอะไรยังไง

กรุงเทพมหานครเหตุการณ์เกิดขึ้นในกรุงเทพค่ะ
แล้วก็น่าจะกลางเมืองดูมีตึกสูงอยู่เยอะอย่างนี้
หมวดอักษรอักษรคุณเข็มมาสอนไม่สนใจเขาเลยเหรอ

พอแล้วเนี่ยค่ะให้เห็นงูจริงไม่พอค่ะ

ยอมใจทีมงานกราฟิกของเราจริงเลย
กราฟิกงูเชิญค่ะ นี่ค่ะ ครับ
เริ่มจากสาวที่เจองูนะคะ
ขับรถมาตามถนนช่วงกลางคืนนะคะ
เริ่มเห็นหัวงูมาก่อนค่ะงูเหลือมตัวใหญ่เลย
โผล่มาจากด้านล่างของกระจกหน้ารถนะคะ
จากนั้นเธอก็กรี๊ดด้วยความตกใจกลัว
นอกจากมีภาพกราฟิกแล้วเรามีลงเสียงให้ด้วยค่ะ
ไม่รู้เสียงใครลงเสียงกรี๊ดให้ด้วยนะคะ

เธอก็กรี๊ดด้วยความกลัวแบบกรี๊ดสุดนะคะ
เพราะว่ามันใกล้มากเนอะกระจกรถแบบบังอยู่นิดเดียวอะค่ะ ใช่ครับ
ท้ายที่สุดผู้หญิงคนนี้ก็ตั้งสติได้
จอดข้างทางขอความช่วยเหลือรอปภโรงแรมแถวนั้นก็มาช่วย
จับงูเหลือมใส่กระสอบแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่มา
นำตัวงูเหลือมไปนะคะ
คือหน้าฝนแบบนี้เนี่ยบางทีมันหนีน้ำท่วม
หนีพื้นที่แฉะเย็น
เห็นรถอุ่นมันก็เข้ามาขดอยู่
โอ้โหแต่นี่มันกลางเมืองมากเลยนะคุณภาคภูมิ

งูเหลือมมันคงไม่รู้หรอกอันไหนกลางเมืองอันไหนนอกเมืองคุณเขียนมาสอน
มาอยู่ในเมืองได้ยังไงนึกออกป่ะ

มันควรจะไปอยู่ในป่าไปอยู่ที่อื่น

ป่านี้กลับป่าไปแล้วนะครับ
จะออกรถอะไรออกจากบ้านท่านก็เอาไม้เคาะดูบ้าง

ถ้าตัวไหนมันโชคร้ายหน่อยพอเขาสตาร์ทเครื่อง
ไปโดนใบพกใบพัดมันก็ตายอะไรก็มี
แต่อันนี้มันคงจะเลื้อยหนีขึ้นมาด้วยนะครับ